มาดูคดีพรานไฮโซกันหน่อยนะคะ
ที่สุดแล้ววันนี้นายเปรมชัยกรณสูตร
ก็ปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณะอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาอีก๓ข้อหา
วันนี้สื่อมวลชนก็ไปรอทำข่าว

รู้ไหมคุณทัศนัยสื่อไปรอด้านหน้า
แต่ปรากฏว่านายเบมชัยมาด้านหลัง

ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะนายเปรมชัยกรณสูตร
ก็เดินทางมาที่กองบังคับการปรับปราม

เพื่อมารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติม

ครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต

ซึ่งถือว่าเป็นการเข้าพบพนักงานสอบสวน
ตามวันแล้วก็เวลาที่พนักงานสอบสวน

แต่ว่านายเปรมชัยเขามาก่อนครึ่งชั่วโมงนะคะ

คือนางคณิตากรณสูตร

ซึ่งเป็นผู้รับรองงาช้างให้กับภรรยาของนายเปรมชัย
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาคือร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครอง
ล่าสุดมีรายงานค่ะคุณผู้ชมบอกว่าภรรยาของนายเปรมชัย
ทนายความส่วนตัวมาขอเลื่อนให้ปากคำเนื่องจากว่าติดภารกิจนั่นเอง
ต่อมาประมาณสักบ่ายสอง หลังจากที่การสอบปากคำเสร็จสิ้น
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คุมตัวนายเปรมชัยเดินทางออกมาจากบกปทศ.
เพื่อไปขออำนาจสารอาญาฝากขัง
บรรยากาศที่เกิดขึ้นช่วงบ่าย สื่อก็พยายามที่จะตะโกนถามนายเปรมชัยว่า
คุณฆ่าเสือดำหรือเปล่าคุณฆ่าเสือดำหรือเปล่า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
บอกว่าเขาเชื่อแบบนี้ว่าทุกอย่างความจริงจะปรากฏในชั้นศาล
สังคมก็อยากรู้ว่าความจริงเป็นอย่างไร
ขณะที่พลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนากุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็สั่งเร่งรัดให้กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดที่เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหรือปทศ.
ทำสำนวนคดีที่ประกอบไปด้วยการครอบครองงาช้าง
การครอบครองอาวุธปืนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตให้แล้วเสร็จในสิ้นเดือนนี้ครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับไม่มีล่าช้าแล้วครับเพราะว่าพอเริ่ม
จากข้อหานี้มีบทลงโทษหนักสุดนะครับ
โดยท้ายคำร้องจะไม่คัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากว่าผู้ต้องหานั้นเดินทางมาเข้ารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียก
โดยต่อไปทางเจ้าหน้าที่ก็จะประสานกับกรมศุลกากร
ว่ามีประวัติการนำเข้ามาอย่างถูกต้องหรือไม่
หากผิดจะต้องดำเนินการตามพรบศุลกากร
ซึ่งจะเป็นอำนาจของกรมสอบสวนคดีพิเศษ

ถ้ามีการแจ้งก็จะมีข้อหารักทรัพย์ด้วยนะครับ
ซึ่งอำนาจดำเนินการก็เป็นของอายการต่างประเทศนะครับ
อืมแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะมีรายงานเข้ามาค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
สารให้ประกันตัวนายเปรมชัย
คดีครอบครองงาช้างวงเงินสามแสนบาท
แล้วก็ห้ามเดินทางออกนอกประเทศด้วย
คดีนี้นายเปรมชัยก็ปฏิเสธเช่นเดียวกันค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะพลตำรวจตรีกมลเหรียญราชาบอกว่า
ก็ต้องเรียกหัวหน้าวิเชียเนี่ย
มาสอบปากคำเพิ่มเติมกรณีนี้ด้วยนะคะ